คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องการนัดพบนัดเจอกัน
ไปอัลดอร์นอกสถานที่ของกลุ่มชายรักชายหน่อย
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอที่สวนลุม

ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่เป็นสวนสาธารณะต่าง
แล้วก็มีการเปิดเผยว่าเพราะโลกโซเชียล
ทำให้เกิดการนัดอัลดอร์กันมากยิ่งขึ้น
และกลายเป็นพฤติกรรมความชอบของกลุ่มบางกลุ่มนะฮะ
ใช่คือเขาบอกว่าก็เป็นรสนิยมของบางกลุ่มนั่นเอง

เพราะว่ามีข่าวมีรายงานแจ้งมาอีกแล้ว
คราวนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง

เพราะว่าที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ก็มีกลุ่มชายรักชายเขาตั้งเป็นทวิตเตอร์
แล้วก็ติดแฮชแท็กนัดแนะนัดหมายกันนะคะ
แล้วก็ในกลุ่มนี้ลงรูปนะ
โชว์ตัวนัดหมายจะได้ไปมีเพศสัมพันธ์กัน

อย่างเช่นที่อ่างเก็บน้ำแม่หยวก
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเลยนะ
บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำ
คือบางจุดก็คาดว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่นัดพบกันของกลุ่มคนกลุ่มนี้

ซองถุงยางอนามัยที่ฉีกใช้แล้ว

แล้วก็ตกอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
ทีนี้ไปสอบถามคนที่ตกปลารอบอ่างเก็บน้ำบ้าง
ซึ่งเขาก็บอกนะคะบอกว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นพื้นที่ของทหาร
ช่วงกลางวันเนี่ยจะมีชาวบ้านก็มานั่งตกปลารอบอ่าง
พอกลางคืนเขาเหมือนกับเป็นเวลานัดหมายกันนะคะ
จะมีกลุ่มชายรักชายมาใช้สถานที่ตรงนี้
เป็นสถานที่นัดพบพอดรักกันแล้วก็มีกิจกรรมทางเพศ
ส่วนเจ้าหน้าที่รอปภของศูนย์ประชุมเฉลิมพระเกียรติ
อยู่ใกล้ใกล้กันก็บอกนะบอกว่ากลางคืนเนี่ย
สังเกตเห็นเลยว่าจะมีรถยนต์บ้างรถมอเตอร์ไซค์บ้างวิ่งเข้าออก

คือพื้นที่รอบอ่างเนี่ยตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาลักลอบไปทิ้งขยะ
แต่รอปภก็บอกว่าก็ไม่รู้ไง
ว่าเขามีการนัดมามีกิจกรรมทางเพศกันด้วย
คือนึกว่าอาจจะมานัดเจอกันของกลุ่มรักร่วมเพศเฉย
ทีนี้เมื่อช่วงเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
คุณผู้ชมถ้าจำกันได้ไทยรัฐทีวีของเรา
เคยเสนอข่าวสถานที่แหล่งมั่วสุม
ของกลุ่มรักร่วมเพศที่ชอบมั่วสุมรอบอ่างเก็บน้ำแม่หยวกมาครั้งหนึ่งแล้วนะ
ตอนนั้นสั่งการเลยนะคะให้ไปล้อมรั้วทางเข้าออก
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบ

ตอนนี้มันอยู่ไหมเขาบอกว่าออกไปหมดแล้ว
ไม่มีแล้วลื้อออกไปหมดแล้วนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยจะเข้าไปตกปลากันตอนกลางวัน

เป็นสถานที่นัดพบของกลุ่มชายรักชาย

ทีนี้พอเป็นข่าวนำเสนอเรื่องนี้อีกรอบนึง

ทางพ่อเมืองจะว่ายังไงเจ้าหน้าที่
อาจจะมีการเพิ่มกำลังไปตรวจตาตรวจสอบตรงนี้